เราย้อนดูบรรยากาศลอยกระทงเมื่อค่ำที่ผ่านมากันบ้าง
หลายพื้นที่ที่เราจะให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศแห่งวัฒนธรรมประเพณีกันนะครับ
ไปดูกันที่กำแพงเพชรกันก่อนนะครับ
ซึ่งงานลอยกระทงฐานประทีปที่ลานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
ริมแม่น้ำปิงเทศบาลเมืองกำแพงเพชร

มีการจัดทำกระทงยักษ์กลางแม่น้ำปิงเป็นสัญลักษณ์อย่างสวยงาม
มีประชาชนพากันมาลอยกระทงกันอย่างคึกคักนะครับ
พร้อมกับชมความสวยงามของกระทงสายนับหมื่นดวง

ไหลเป็นทางยาวไปตามลำโค้งของแม่น้ำปิ่ง
มีการจุดพลุจุดตะไลไฟพะเนียง
และเผาเทียนเล่นไฟแบบโบราณ
ด้วยการตั้งกระทะใหญ่กลางแม่น้ำเผาเทียนให้ร้อน
จากนั้นสาดน้ำลงไปทำให้เกิดไฟขนาดใหญ่พวย

ก็เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจของประชาชน
ที่มาร่วมลอยกระทงที่นี่นะครับ
อธิษฐานขอให้มีโชคมีลาบนะครับ

ที่สมุทรสงคราม ไปดูที่สมุทรสงครามค่ะจัดงานลอยกระทงกาบกล้วยเมืองแม่กลองค่ะ จัดกันที่ลานริมแม่น้ำแม่กลอง
วัดภูมิรินกุดีทองในอำเภออำภาวานนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเขาก็ได้อันเชิญไฟจุดพระประทีพระราชทาน

และสมเด็จพระกณิตฐาธิราชเจ้า
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ลงลอยเป็นปฐมเริกค่ะ
จากนั้นก็เริ่มปล่อยกระทงกาบกล้วยสองแสนใบ
ลอยเป็นสายงดงามตระกาลตามาก
ท่ามกลางเรือไฟที่ลอยเคียงคู่กันไป
คุณผู้ชมดื่มดำกันต่อเลยนะคะ
สำหรับบรรยากาศลอยกระทงเมื่อคืนนี้ที่สวนนงนุษย์พัทยา
เจ้าของสวนนงนุษย์เนี่ยคุณกัมพลตันสัจจาไม่อยู่
ไปอยู่ที่อังกฤษแต่ที่สวนนงนุษย์พัทยาเขาก็มีงานจัดงานนะคะ
คุณดูนะ ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะเลย
กว่าสี่พันคนเขาเช่าเหมาลำมาเลยนะเขาบอกว่าชอบมาก
เทศกาลลอยกระทงที่เมืองไทยไงเพราะฉะนั้นก็เลยมาที่นี่แหละค่ะ
เพราะว่าสวนนงนุษย์เขาจัดได้ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมทุกปีเลย
เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวก็เลยบอกว่าติดอกติดใจปีนี้กลับมาอีกนะคะ
มีการแสดงโชว์แสงสีเสียงแล้วก็วัฒนธรรมที่ดีงามสืบทอดกันมานะคะ
ชาวรัสเซียเองเขาก็เนี่ยค่ะนั่นนะอธิษฐานว่าอะไรฉันไม่แน่ใจ
เพราะว่าภาษารัสเซียน่าจะฟังไม่ออก อธิษฐานก่อนแล้วก็ลอยกระทงก็เหมือนบ้านเราที่เราทำกันนั่นแหละ

แต่บรรยากาศเนี่ยคือดีมากเมื่อวานนะเนี่ยค่ะ
เมื่อวานหลายพื้นที่ก็อากาศเย็นสบายนะ

จากสวนนงนุษย์แล้วเราไปดูที่จังหวัดตากกันบ้างนะครับ
ไปดูงานลอยกระทงเล็กแต่ว่าอบอุ่นเหลือเกินนะ
ที่ชุมชนอินทรคีรีอำเภอแม่สอดนะครับ

คือสร้างรางน้ำให้ไหลลงสู่สระน้ำ
ไม่ต้องลำบากปีนตลิ่งหรือลงไปลอยริมสระนะครับ
เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน
ที่มาร่วมลอยกระทงด้วยนะครับ
ถือว่าเป็นงานเล็กแต่แปลกสร้างสีสันได้เป็นอย่างดี
หลังลอยกระทงเสร็จก็มีการรำวงย้อนยุคอย่างสนุกสนาน
หาเงินเข้าพัฒนาชุมชนได้เงินหลายหมื่นบาทเลยนะครับ
แล้วก็ชาวบ้านชาวชุมชนในพื้นที่ต่างอบอุ่นใจ
ในการสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมนะครับ
ไปต่อกันที่จังหวัดกระบี่เลยนะคะมีการจัดลอยกระทงในถ้ำค่ะ

ใช่เป็นถ้ำวารีรินอยู่ในตำบลคีรีวงอำเภอปลายพระยานะคะ
เขาลอยกระทงผ่านทานน้ำลอดถ้ำระยะทางสองร้อยเมตร
ปีนี้จัดต่อเนื่องเป็นปีที่สี่แล้วค่ะ
นักท่องเที่ยวก็เริ่มมาร่วมงานกันอย่างคึกคักเลยนะ
แต่การเข้าไปลอยกระทงในถ้ำเนี่ยมันต้องมีการจัดคิวกันหน่อย

เดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายเกิดอุบัติเหตุกันได้นะคะ
ก็เข้ากันไปได้ครั้งละสี่สิบคน
เพราะทางเดินจะค่อนข้างแคบหน่อย
ก็เป็นงานกระทงแปลกอีกงานที่น่าสนใจนะ
ใครสนใจปีหน้าก็ลองไปร่วมได้
คุณผู้ชมอยู่ที่ไหนไปลอยมาที่ไหนส่งไลน์บอกต่อกันหน่อย
เมื่อกี้คุณผู้ชมบอกว่ากำแพงเพชรบ้านฉัน
เมื่อกี้ที่ผมเล่าข่าวแรกเลยงานรอยกระทงนะฮะ
ทีนี้ให้สาวใต้อ่านภาษาเหนือ
ขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเจียงใหม่จ้า

พอได้ครับผมมาคิดกึ๊ดเติงหาบ้านนะ

บ้านอยากปิ๊กเจียงใหม่

พาไปปิ๊กเจียงใหม่เจ้า ครับ
ไปเทศกาลยี่เป็งเชียงใหม่นะคะ ใช่ครับ
ที่สะพานนวรัฐนะคุณให้ผมอ่านใช่ไหม
คนเหนืออ่านที่เชียงใหม่นะฮะ
ก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาปล่อยโคมลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าจำนวนมาก
แม้ว่าทางจังหวัดจะประกาศไม่อนุญาตให้ปล่อยโคมลอย
ในพื้นที่เขตอำเภอเมืองเชียงใหม่ก็ตามนะครับ
แต่ว่าก็ยังมีนะฮะพ่อค้าแม่ค้าที่รอบนำโคมลอย

เทศกิจก็ระดมกำลังในการตรวจยึด
แต่ก็ยังมีเล็ดลอดสายตาเจ้าหน้าที่เข้าไปขายให้นักท่องเที่ยวจนได้นะครับ

คือนักท่องเที่ยวเขาตื่นตาตื่นใจแล้วก็ตื่นเต้นด้วยนะ
เวลาที่ได้ปล่อยโคมลอยนะครับ
แต่ว่าก็เขารณรงค์กันอยู่นะครับเพื่อความปลอดภัย

โคแปลว่าอะไร แปลว่า โคเป็นเหมือนคำอุทาน
เอามาดูที่อีกที่หนึ่งนะครับที่นี่คนเยอะเหมือนกัน
วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐม
อาจารย์แป๊ะเจ้าอาวาสท่านได้จัดพิธีอาบน้ำเพ็ญ
จันทร์ซ้อนจันทร์ขึ้นนะครับ
เพราะว่าประชาชนจำนวนมากก็ใช้โอกาสในการ
ที่เข้าร่วมประเพณีรอยกระทงแล้วก็ถือว่าเป็นวันเพ็ญเดือนสิบสองเนี่ย
ในการอาบน้ำเพ็ญเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
เลิกดีสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด
อาบน้ำเพ็ญเป็นการชำระบาปเสริมบารมี
เสริมสิริมงคลแก่ชีวิตบรรยากาศเป็นไปด้วยความเข้มแข็งศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็มีการสวดบูชาพระนพะเคราะห์นะครับ
คล้องสายสินผูกโยงพยันจากนั้นเวลาเที่ยงคืน
ผู้เข้าร่วมพิธีก็เดินเข้าแถว
ให้อาจารย์แป๊ะท่านตักน้ำราดตัวให้เป็นอันเสร็จพิธี
ได้มงคลกลับบ้านกันไปนะครับ

ใช่ค่ะต่อเนื่องกันที่กาญจนบุรีไหมคะ

เพราะที่นี่มี มีใครคะ
นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะรัฐมนตรีไปลอยกระทงนะฮะ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีค่ะ
หลายคนเป็นห่วงท่านมากเพราะรู้ว่าท่านจะไปลอยกระทง

ไม่เป็นไรหรอกคนดีผีคุ้มนะ

เป็นท่าเรือขุนแผนเทศบาลเมืองกาญจนบุรีค่ะ
ก็ไปอย่างที่บอกว่าท่านลงพื้นที่ใช่ไหม
ไปตรวจราชการด้วยแล้วก็เดี๋ยวประชุมกันวันนี้ด้วยนะคะ
ก็ไปร่วมลอยกระทงกับชาวบ้านนี่แหละ
กระทงของนายกทำมาจากใบตองแน่นอนจ้า
ฐานกระทงทำจากผักตบชาวาย่อยสลายได้
ไม่เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อมแน่นอน
นายยกรัฐมนตรีมองขึ้นไปบนฟ้าเห็นพระจันทร์
แล้วก็พูดถึงนามสกุลท่านเอง

ถ้าเป็นคนสัมบัติสำนวนถ้าเป็นคนชื่นชอบ
เรื่องเกี่ยวกับอะไรอย่างนี้นะกราบกรอนอะไรอย่างนี้

ท่านขอพรด้วยนะอยากฟังไหม

ขอให้ทุกคนมีความสุขขอให้คนไทยทุกคนมีความสุข
ขอให้สิ่งที่เป็นทุกศกโรคภัยของประเทศไทยหมดสิ้นไปในปีนี้
แล้วปีหน้าทุกอย่างก็ขอให้ดีขึ้นไปตามลำดับตลอดไป

ส่วนผมจันโอชาเดี๋ยวจะช่วยทำให้บ้านเมือง

ว่าขอพรจากนายกก็ได้งั้นสิ ใช่ไหม นะฮะ
ท่านก็พูดเปรียบเปลยไปนะครับ
ส่วนเมื่อสักครู่นี้เราเห็นแว๊บไปแล้ว
เป็นกระทงแบบโอ้โหคุณดูสิ

แล้วก็ใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม
ไม่ใช้โฟมไม่ใช้อะไรเลย

ไม่ต้องใช้กระทงไม่ต้องใช้อะไรเลยนะครับ

แล้วก็ไม่ใช่อวยพรขอพรก่อน
สไลด์กระทงลงทันที
คือถ้าเกิดว่าดูเผินเนี่ยมันเหมือนลอยกระทงจริงนะ

คลิปนี้นะถูกเผยแพร่ไปแค่สี่ชั่วโมง
คนดูคลิปไปกว่า หนึ่ง ล้านครั้งแล้ว
กดไลค์หลายหมื่นคนแชร์อีกเกือบแสน
บอกว่าเดี๋ยวปีหน้าจะขอทำตาม

ปีนี้ทำไม่ทันปีหน้าทำตามนะฮะ
ยังไม่หมดนะคะเรื่องของการลอยกระทงเนี่ย
ลอยกระทงยังไงให้โลกจำนะคะ ครับ
นี่เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันหน่อยนะคุณผู้ชม

คือเอาจริงนะถ้าเกิดว่าดิฉันเป็นชาวบ้านที่ไปลอยตรงนั้นนะ
ฉันคิดว่าเขามีเรื่องกันคงวิ่งหนีก่อน
คุณเห็นเด็กที่นั่งอยู่ตรงตีนบันไดไหม
ก็คงแปลกใจแล้ว
อั้นจริงเขาคงเก็บมาทั้งปีเพื่ออยากจะลอยความอะไรนี้ออกไป
ความจันไรความอับปรีเขาบอกอย่างนี้นะ

บางคำที่ต้องเซ็นเซอร์ไปเนี่ยพี่เขาบอกว่าอยากลอยอาเฮียไป

พี่โทรหาฮอตไลน์ได้นะ ถ้าพี่มีอะไรแบบอัดอั้นตันใจอะ เออแต่
แต่ก็มุมหนึ่งก็เป็นการสร้างสีสันให้กับชาวเน็ต
เขาได้แซวกันเล่นนะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้คลิปแรกที่นำมาฝากกันนะคะ

อีกคลิปหนึ่งเมื่อสักครู่นี้ลอยกระทงอย่างไรให้โลกจำใช่ไหมคะ ใช่ครับ
อีกอันหนึ่งตีกันยังไงให้โลกไม่ลืม
ตีกันข้างล่างเดี๋ยวคนมองไม่เห็น
เป็นการแสดงในงานลอยกระทงหรือเปล่า
ตุ๊บตับไปตุ๊บตับมาแบบนี้เลยจ้า
ถามว่าแสดงไหมเรื่องจริงไม่อิงนิยาย
ไม่ต้องใช้สแตนอินไม่ต้องใช้สตันใดค่ะ
ต่อยจริงเจ็บจริงกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่บนนั้น
ประหนึ่งว่าโลกนี้มีแค่ฉันกับเธอ

ถูกต้องตุ๊บตับลอยฟ้ามากเลยนะ

ปีนไปต่อยบนนั่งร้านที่ตั้งลำโพงค่ะ
โศกเขามีไมค์คุณถ้าฟังเสียงดู
ครับ ฟังไหมล่ะโฆษกเขาพูดว่าอย่างไรบ้างฮะ ตบมือแจกพร้อมครับพี่น้องครับเสียงตบมือครับผมครับ ไป ลงไปลงลงไปลงไป จบจบเศร้าเศร้าเศร้าเศร้า เศร้าเศร้าเศร้าเศร้า เข้าใจว่าพ่อว่าให้เศร้าเศร้าแม่ลุกขึ้นไปไหนเศร้าเศร้าไปจบจบ แม่นไผ

ถือว่ายุส่งเลยไม่เลิกใช่ไหมชกกันไปเลยแต่สุดท้ายเห็นไม่เลิกจริงก็ห้ามกันนะ
จบซะ แต่ก็ไม่หยุดนะจนต้องมีคน
เกิดขึ้นลอยกระทงบ้านหนองแวงอำเภอสมเด็จจังหวัดกาลสิน